ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกบางพื้นที่นะครับ
ประชาชนณวันนี้เขาดูกันอย่างไร
และบางแห่งโรงเรียนเองนั้นเริ่มเปิดทำการเรียนการสอนแล้ว
แต่คุณครูก็ดีนักเรียนก็ดีต้องช่วยกัน
แทนที่จะเรียนจะสอนต้องมาเก็บกวาดเช็ดถูครับ
เพราะว่าโรงเรียนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากปัญหาน้ำท่วม
ติดตามกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจาก
สิชนนครศรีธรรมราชครับเชิญครับ
เชิญครับ ครับผมวันนี้ทางเจ้าที่ทหารนะครับ
ก็ได้นำถุงยังชีพเข้าไปแจกจ่ายในพื้นที่หมู่สิบห้าตะบนเทพราชนะครับ
จากจุดนั้นเองเป็นจุดที่ถูกตัดขาดจากโรคภายนอกครับ
ขณะเดียวกันในวัด วัดโรงเรียนวัดปากด่านนะครับ
เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่โดนน้ำท่วมขังครับทำให้ทางเจ้าที่ทหาร
ก็เร่งเข้าไปฟื้นฟูด้วยการล้างโรงเรียนครับ
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยคุณครูและนักเรียน
ช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนปากด่านหมู่สามตะบนเสาเผา
อำเภอศรีชนนะครับซึ่งเป็นจุดพื้นที่รุ่มต่ำ
และเป็นทางผ่านน้ำเมื่อฝนตกนะครับ
จุดนี้เองจะได้รับผลกระทบน้ำเข้าท่วมทันที
ทำให้ต้องปิดการเรียนการสอนมานานกว่าห้าวันแล้ว
ส่วนการทำความสะอาดนะครับทางเจ้าหน้าที่ทหาร
ได้ช่วยกันกวาดโครนภายในห้องเรียนพร้อมใช้รถน้ำฉีด
เพื่อล้างคาบโครนทำความสะอาดครับ
ความพร้อมคือเด็กขาดการเรียนการสอนมาหลายช่วง
เพราะว่าตั้งแต่เดือนธันวามามีฝนตกหนักที่นี่น้ำก็จะเอ่อนองนะครับ
ก็ทำให้ฝนมีปริมาณมากน้ำน้ำเด็กไม่สามารถเข้ามาเรียนได้ครับ
รู้สึกประทับใจมากครับที่ ทางหน่วยงานภาครัฐ
แล้วก็หน่วยงาน รอบโรงเรียนเนี่ยครับ
เห็นความสำคัญของโรงเรียนนะครับว่าลูกหลานจะได้มีการ เรียนเปิดเรียนได้ตามปกตินะครับ
สำหรับโรงเรียนปากด่านนะครับจะเปิดการเรียนการสอนตามปกติในวันที่สิบมกราคมนี้
และจะทำการสอบภาควิชาให้กับนักเรียนหลังหยุดยาวเกือบหนึ่งสัปดาห์
แต่หากสถานการณ์ยังไม่ปกตินะครับทางโรงเรียนในพื้นที่นะครับ
ก็จะต้องเลื่อนการสอบไปออกไปก่อนครับขณะที่พื้นที่หมู่สิบและหมู่สิบห้านะครับ
ตำบลเทพราชอำเภอศรีชนที่ถูกถนนตัดขาดจากโลกภายนอก
ทำให้ชาวบ้านเกือบประมาณสองร้อยสิบครัวเรือนนะครับ
ทหารจาก ฝึกการรบพิเศษศรีชนนะครับพร้อมด้วยตำรวจท่องเที่ยวหกนะครับ
เครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนำถุงยังชีพนะครับ
จำนวนสองร้อยชุดเข้าไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
พร้อมกับเครื่องนุ่มห่มกับผู้สูงอายุนะครับเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวมีระยะทางไกลและถูกตัดขาดจากโลกภายนอก
และชาวบ้านก็ไม่สามารถเดินทางออกมาได้ ถนนบางช่วงนะครับพังเสียหายก็หลายจุดครับ
สิบห้า ของ บ้านสามเทพเนี่ยนะครับตัดขาดนะมีเส้นทางหลักใหญ่ๆขาดอยู่สามจุด
แล้วก็เส้นทางเล็กๆเนี่ยขาดประมาณแปดจุดนะครับขั้นต้นก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งน้ำแล้วก็
ยาแล้วก็เวชภัณฑ์มาแจกขั้นต้นนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะชาวสามเทพเนี่ย
ขอให้ท่านมีความเชื่อมั่นและมั่นใจในการช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับขั้นต้นผมก็จะได้นำข้อมูลต่างๆเหล่านี้กลับไป
รายงานให้ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบครับ สำหรับพื้นที่หมู่สิบห้าตำบลเทพราชนะครับ
ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักถนนถูกตัดขาดนะครับ
ทางเจ้าที่ทหารก็บอกกับทีมข่าวด้วยว่า หลังจากที่เข้าไปแจกจ่ายถุงยางชีพนะครับ
ก็เก็บข้อมูลความเสียหายของถนนที่ถูกตัดขาดทั้งหมดนะครับและจะกลับมาหาแนวทางแก้ไขให้ประชาชน
ได้กลับมาสัญจรได้ตามปกติด้วยครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทหารจากค่ายการฝึกรบพิเศษสิชนนะครับก็จะเตรียม นำเฮลิคอปเตอร์นะครับ
ขึ้นบินเพื่อสำรวจ ในตำบลเขาน้อยนะครับ
ซึ่งถ้าหากฟ้าเปิดนะครับก็จะนำเครื่องบินขึ้นสำรวจพื้นที่น้ำท่วม
และจะนำถุงยังชีพเข้าไปแจกจ่ายด้วยครับซึ่งทีมข่าวก็ยังคงก่อติดภารกิจนี้
หากฝนไม่ตกนะครับพยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอำเภอศรีชนครับจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ